ในช่วงที่กำลังแรงอยู่
อีกหนึ่งประเพณีที่นิยมก็คือบุญบ้างไฟ

ใช่ค่ะปกติแล้วจะมีที่ภาคอีสานนะคะ
แต่ว่าครั้งนี้จะพาไปดูที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
เทศบาลตะบนผู้เตยค่ะจังหวัดเพชรบูรณ
จัดงานประเพณีบุญบ้างไฟชิงถ้วยพระราชทาน
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ
ที่เห็นนี่ก็เป็นขบวนฟ้อนรำรวมทั้งวัฒนธรรมพื้นบ้านของชาวอีสาน
เป็นไฮไลท์ของงานขบวนเอ๊บ้างไฟ
ที่สวยงามตระการตากว่า สิบห้า ขบวน
หลายคนสงสัย ว่าทำไมใช้คำว่าอีสานแต่ไปอยู่ที่เพชรบูรณ์ ครับ

เพราะว่าชาวเพชรบูรณ์บางส่วนพูดภาษาอีสานนะคะ

นะคะเอามาขยายความคำว่าเอ๊บ้างไฟกันหน่อยนะคะ
ที่บอกว่ามีสิบห้าขบวนก็คือขบวนที่ตกแต่งบั้งไฟแล้ว

ก็คือตกแต่งอย่างสวยงามนะคะ
แล้วก็แห่ไปรอบเขตเทศบาลตำบลผู้เตย
เพื่อให้ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวได้ชมความสวยงามอย่างใกล้ชิดค่ะ
ดูจากขบวนแล้วนี่สวยงามไม่แพ้
ต้นฉบับก็คือยโสธรเลยนะคะ
บุญบ้างไฟผู้เตยถือว่ามีชื่อเสียงมายาวนาน

ภาพจากมุมสูงเป็นขบวนที่ใหญ่มากแล้วก็สวยมากนะคะ

จึงถือว่างานบุญบ้างไฟที่ภูเตย
ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคเหนือก็มีการจัดประกวด

เห็นไปแล้วนะคะชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเชื่อของคนอีสานว่า
ผู้ที่จะทำให้ฝนตกลงมาได้คือพญาแถน
จึงใช้กุศโลบายโดยการสร้างบ้างไฟเพื่อที่จะจุดขึ้นไปบนท้องฟ้า
บูชาพญาแถนและก็ขอให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลนะคะ
นอกจากนี้การแข่งขันก็สำคัญเช่นกันสำหรับประเพณีบุญบั้งไฟของเทศบาลผู้เตยปีนี้
นอกจากจะจัดยิ่งใหญ่แล้วมีบั้งไฟแสนบั้งไฟล้านบั้งไฟแสนนี่ก็ขนาดใหญ่หน่อย
บ้างไฟล้านนี่ใหญ่กว่าบ้างไฟแสนนะคะ
จากจังหวัดยะโสธรเขาก็มาร่วม จุดให้ชมที่เพชรบูรณ์ด้วย
แล้วก็มีบ้างไฟจากหลายจังหวัดทางภาคอีสานนะคะร่วมแข่งขันค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นร้อยเอ็ดอุดรธานีนครราชศรีมาชัยภูมิและเลยกว่าแปดสิบทีม
สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับประชาชนที่มาร่วมงานเป็นอย่างมากค่ะ